คุณผู้ชมคะจะบอกว่าเดือนมีนาที่จะถึงนี้ค่ะ
รายการของเราเนี่ยเยอะแยะมากมาย

แล้วก็มีอีกหนึ่งรายการที่เป็นขวัญใจมหาชนค่ะ
ร้องได้ให้ล้านของเรานี่แหละ

ทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ของเราค่ะ
แล้วก็ในช่วงโควิดสิบเก้าแบบนี้
ทางรายการก็ใส่ใจสังคมค่ะ
บันทึกเทปตามมาตรการรัฐนะ

และก็ยังคงคอนเซ็ปต์ค่ะให้กำลังใจคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก

ก็ตั้งใจเลยนะจะเพิ่มเงินรางวัลให้ถึงสองล้านบาทค่ะ

ในยามยากลำบากแบบนี้ให้จงได้จ้า ก็มีผลกระทบเยอะทีเดียวแต่สำหรับ
ทำงานหลายที่ อ่าของเป๊กในส่วนของอีเวนต์ก็คือลำบากเหมือนกัน ไม่ว่าสถานการณ์ของบ้านเมืองเราจะเป็นยังไง แต่ว่าไทยรัฐทีวีรวมถึงรายการร้องได้ให้ล้านเนี่ยก็ยังอยู่คู่กับชาว
บ้านแล้วก็อยู่คู่กับคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากมาเสมอค่ะในสภาวะการเช่นนี้ค่ะครั้งก่อนก่อนมาหลายๆปีที่ผ่านมาเราแจกกันหนึ่งล้านบาทแต่ว่าปีนี้ค่ะเปิดศักราชใหม่นะคะ
เกมเราลันมาบ้างแล้วคุณผู้ชมคงจะดูแล้วนะคะ
แจกกันเยอะถึงสองล้านบาทนะคะ
ให้ชุ่มเลยแล้วก็ไม่มีการกลับบ้านมือเปล่านะคะ ร้องได้ให้ล้านไม่ได้แจกแค่ล้านเดียวนะคะ